เยินเยอะไม่พูดมากเอาพื้นดวงมาเลย
เพราะอยากดูดวงมหาเศรษฐีซิว่าเป็นยังไง
เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ เวลาก็ใกล้รุ่ง
ตามดวงลักษณะอยู่ราศีพฤศพนะ ตามวันที่เกิดอยู่ราศีกรกฎ
แล้วจะดูไงก็ดูประกอบกันก็ได้เวลาอ่านหนังสือพฤศพบ้างกรกฎบ้างดูประกอบกัน

ประการที่หนึ่งดวงชะตานี้ลักษณะอยู่ราศีพฤศพ

พระจันทร์ดวงนี้ก็เป็นมหาอุด

คนที่จะเป็นคนที่เป็นที่รักของมหาชน
มีนะดีคือณเมตตามหานิยม
เดินทางไปไหนราบรื่นเรียบร้อย
ประสบความสำเร็จในเรื่องของอารมณ์จิตวิญญาณของคน

แต่มันก็มีจุดเสียในดวงชะตานะเดี๋ยวจะอธิบายฟังว่า
จันทร์ตรงนี้เมื่อกลุ่มจุดเกิดแต่มันมีเสาเล็ง
เสาทัพลักษณ์เล็งลักษณ์ทัพจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติ
ลูกเมียหนีเราไม่รู้ว่าครอบครัวของเชนคือพ่อแม่เนี่ย
มีเหตุให้พัดพรากจากตัวเชน
หรือคุณพ่อแยกคุณแม่หรือทำงานแยกกัน
หรือตัวเชนเองถึงแม้รักก็อยู่กับครอบครัวไม่ได้หรือเปล่าไง
มันมีนัยยะองค์ประกอบที่ต้องอธิบายต่อไปอีกนะ

เฮ้ย นี่มันดวงอัครมหาเศรษฐีนะไม่ใช่เศรษฐีเพราะว่า
ตนุกระดุมพระแปลว่าอะไรรู้ไหม
บุคคลผู้นั้นเป็นบุคคลฝ่ายเงินบ้าเงิน

แต่มีความรู้สึกลึกเลยว่าวันหนึ่งต้องมีเงินเยอะแยะมากมาย
แต่ในวันที่ยากลำบากมันจะมาจากทางไหนวะเนี่ย
ทุ่มเทก็เหนื่อยก็แทบขาดใจอยู่แล้วนะ
แล้วก็เหนื่อยหนักต่อสู้ลำบาก
บุญก็ทำตั้งใจทำงานไม่เห็นมีเงินเลย
เงินจะพอกินยังยากเลยเชนจะต้องผ่านวันนั้นมาแล้ว

ไม่รู้ว่าเหตุผลไม่มีแต่รู้สึกลึกว่าวันหนึ่งจะมี เงิน มากมาย ต้อง มี

ก็ตั้งแต่มหาลัยอะช่วง มหาลัยอะเล่าสิ

ตั้งแต่เด็กเลยคือจริงๆผมเนี่ยเกิดที่นครปฐม
ก็จะเป็นต่างจังหวัดนิดนึงอะบ้านอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน

ที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอ
เป็นโรงงานแบบว่าคอยทอผ้าส่งเอ่อต่างประเทศบ้างส่งภาคเหนือบ้าง

ซึ่งกงสีเนี่ยก็คือมั่นคงมั่นคงในที่นี้คือเขาก็จะมีหลาย ๆ บ้าน

เฮ้ยเราจะไปมีตึกสูง

เราอยากเป็นเหมือนพระเอกในละครแบบมีตึกสูง

เราก็มี passion ตั้งแต่เด็กว่าวันหนึ่งอยากจะมีธุรกิจใหญ่ ๆ ขึ้นมา

จริงเป็นลูกคนเล็กครับก็จะมีพี่ชายพี่ชายคนโตแล้วก็มีพี่สาว

แล้วคือเหมือนเราก็แบบที่บ้านพอไปโรงงานปุ๊บเนี่ย
ทุกสิ้นเดือนคุณพ่อก็จะนับเงิน แล้วก็ใส่ใส่ถุงเงินเดือนเนี่ยแล้วก็ส่งให้คนงานที่บ้าน
เราก็เห็นเวลาแบบพนักงานเขาได้เงินเนี่ยเขาดีมีความสุขนะเราก็ยิ่งชอบเลยเลย
แล้วก็วันพ่อก็เปิดแต่หุ้นดูหุ้นอย่างนี้เราก็รู้จักหมดเลย

เรียนต้องบอกว่าจริงๆ ถ้าเป็นวิชาเลขเนี่ยคือเก่งมาก

คิดไว้ไหมว่าเราอาชีพเราจะเป็นอะไร
ตอนเด็กๆเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะทำธุรกิจนั่นแหละ
แต่ว่าพอเข้าช่วงมัธยมปลายที่เราเข้ามาเรียนใน กรุงเทพเนี่ยอืม

เราก็เหมือนแบบไม่รู้ว่ามันเป็นค่านิยมหรือเปล่า
ว่าต้องเรียนหมอต้องอะไรอย่างนี้
แต่มันมีจุดเปลี่ยนในชีวิตก็คือ
ตอนมหกเนี่ยมีวิทยากรมาพูดที่โรงเรียน

เนี่ยมีแจกันดอกไม้ตั้งอยู่บนเวทีเนี่ย

เออเพื่อนบางคนก็ตอบว่ามันเป็นพืช
บางคนก็บอกว่าฉันจะเอากระดานมาวาดมัน
ส่วนผมเนี่ยกระถังเนี่ยน่าจะประมาณ สามสิบ บาท

คือเหมือนมันรู้ตัวว่าเฮ้ยมันคงเป็นธุรกิจแล้วแหละ
เราอยู่อย่างนี้มาตลอดแล้วก็เลยเอาคะแนนที่ยื่นหมอได้เนี่ย
ไปยื่นคณะบัญชีธรรมศาสตร์
แล้วก็ติดโคต้าตั้งแต่มหกเทอมหนึ่ง
ใช่ก็เลยได้มหาลัยเลย

แล้วก็ไม่ได้เป็นอาชีพที่อยู่ในหัวด้วยซ้ำไป
เทอมสองเราว่างเราเลยกลายเป็นเด็กกิจกรรม
ก็ทำกิจกรรมจนแบบหลุดไปหลุดมา
เป็นประธานสีเป็นแบบว่านำเชียร์
นำเชียร์จนสีแดงมหกทับหนึ่งได้แชมป์
จะรู้สึกว่าเฮ้ย เราเราทำให้คนมีความสุขได้
อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเล็กนะแต่เราก็ไม่คิดว่าจะมาเป็นดาราหรอก
จนเข้ามหาลัยเนี่ยก็โดนบังคับเป็นหลีดโต๊ะ
ลีดโต๊ะที่ธรรมศาสตร์ ก็เต้นลีดจนได้ที่ สาม ขึ้นมา
พอคืนนั้นเนี่ยเป็นเหมือนแจ้งเกิดที่ที่มหาลัยเลย
ไปเข้าหูพี่ที่วารสารธรรมศาสตร์ ตอนนั้นเป็นทีมบกของนิตยสารเล่มหนึ่ง
เอาไปลงปก เชิญไปลงปกแล้วก็สักพักเธอกับฉันสมัยนั้น
แล้วอยู่มีสมาชิกคนหนึ่งลาออกไปก็เลยจับเราเข้าไปเสียบ
ปันจันแจ็คเต้อ่าแล้วก็ผมเนี่ยแหละตอนแรก
ตอนแรกคือไม่มีผมมีมีเด็กสองคนซึ่งออกไปแล้ว
แล้วเขาก็จับเราไปแทน เห็นบอกว่าเชนแบบกดดันกับหน้าที่นี้มาก
กดดันมากคือแบบผมไม่ ไม่ใช่แนว ไม่ใช่แนว
แต่ว่ามันเหมือนแบบว่าสุดท้ายมันเป็นเรื่องเรื่องคณิตศาสตร์เหมือนเดิม
ผมก็ไปคิดว่าไอ้คนคนหนึ่งที่มันจะได้เป็นนักร้องเนี่ย

ตอนนั้นไปนั่งนับนักร้องในปีสองห้าสี่แปดมีกี่คน
เราก็นับมีแค่ประมาณ สองร้อย บวกลบ

กว่าคนที่แบบว่ายังพอนึกออก
เราก็เอา สองร้อยเนี่ยหารด้วย หกสิบห้า ล้านคน
เราก็บอกเฮ้ยนี่มันหนึ่งในแบบ หนึ่งในหนึ่งในแสนหนึ่งในอย่างนี้เลยนะ
เราก็เอามีโอกาสแล้วเราก็เลยทำเต็มที่
คุณเอาหลักคณิตศาสตร์
เป็นคนคิดเรื่องตัวเลขมาโดยตลอดเลย
ใช่แป๊บเดียวเท่านั้นช่วงช่วงปีแรก
ผมเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยนักร้องมันอยู่ไม่ได้แล้ว
เออตอนนั้นเราคิดว่าเราหารออกมาเนี่ยเหลือประมาณเอา
จริงๆนะเหลือประมาณเดือนละ สองหมื่นถึงสามหมื่น บาท ค่าเสื้อผ้าไม่
อันนี้คือรายได้แล้วคือแบบขนาดร้องทุกวันนะ
ตัวหนึ่งเนี่ยก็ สี่พัน กว่าบาทแล้ว

ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยแปลกๆแล้วเริ่มเริ่มไม่พอ
แล้วก็ต้องเริ่มเริ่มคำนวณว่าวันหนึ่งต้องการเท่าไหร่
ก็เลยต้องทำธุรกิจเพิ่มตั้งแต่ อัลบั้มแรก มา
ดูที่ดวงซิว่าดวงเด็กที่เรียนเก่ง
หัวดีหัวไวเข้าวงการบันเทิงเนี่ยได้ยังไง

ดาวพฤษฎีเป็นวินาศกับดวงชะตามันตีความหมายอย่างนี้นะเชน
หนึ่ง จะฉลาดในบางเรื่องมากและโง่ในบางเรื่องมาก
เหมือนกับเป็นจุดบังตาที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้
แล้วเชนก็จะเป็นคนที่ยอมรับการเรียนรู้ในบางเรื่องได้ยากมาก

จากจ้างเขาสั่งเขาแต่มีไอเดียบางอย่างสั่งบอกให้ทำ
ดาวประจำตัวเนี่ยคือดาวสุกเป็นดาวประกายพลึกหรือดาวประจำเมือง
ในวันที่เกิดเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยโคจรอยู่สัมพันธ์กับดาวพุทธ
อยู่ใกล้กับพระอาทิตย์ มันจึงเป็นดาวคู่ธาตุที่เป็นกำลังสำคัญ
หมายถึงว่าดวงชะตานี้ตัวเอง มีความคิดมีความเห็นมีจินตนาการ
แล้วใช่เมื่อไหร่เซ็นเตอร์ลงไปจะประสบความสำเร็จ
เพราะเชียร์จะมีความรู้จะเป็นคนช่างสังเกต
เป็นคนชอบอ่านถึงจะอ่านไม่จบ
แต่ขออ่านเอา หัวใจของเรื่อง
คนที่เติบโตเป็นเศรษฐีทั้งหลายเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่ในหัวเลย
แล้วเวลาจะทำหนังสือเขาจะไม่คิดทำหนังสือนะเขาจะคิดเลย

นายกเท่าไหร่แล้วทำกี่เล่มคูณจำนวนราคา
ให้สายส่งเท่าไหร่ปุ๊บปุ๊บอยู่ในหัวเขาต้องตรงนี้ก่อน

ในทางดวงมีดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดี
แปลว่ามั่นคงร่ำรวยมาก อัครมหาเศรษฐีดวงนี้
เพราะฉะนั้นมันแปลว่าไอ้สิ่งที่คิดจะทำเนี่ยมันเข้าเขา
เรานึกว่าคนที่จะเริ่มต้นประสบความเร็จคือต้องสามสิบสามอัพ
นี่เขาก็ยี่สิบเก้าก็ใกล้สู่เวลานั้น
เดี๋ยวพอถึงจากวันนี้เขาจะเจริญรุ่งไปถึงสาม
แล้วเจอวิกฤตครั้งหนึ่งแล้วก็แล้วก็จะเป็นบทเรียน
ดวงชะตานี้นะดาวการงานคือราหูเพราะอะไร
ลาหูแปลว่าความโลภงานเขาอยู่กับความโลภของคน

ที่เกี่ยวข้องกับการได้ประโยชน์ทั้งผู้ใช้
และผู้ที่ไปทำเป็นเชนหรือสาขาของมันเหมือนกัน
แต่คนเอาไปขายก็ต้องได้ประโยชน์ด้วย

แบบนี้ไปเรื่อยแบบนี้คือชีวิตของเชียร์จะแบบนี้
ถูกไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคนลุกเลย เขาไม่ใช่
ขอกราบทีนึงโอ้โหนี่อยากเจอมานานแล้ว
ไปเปิดร้าน ขายเสื้อผ้าขายส่ง
ตอนนั้นกำไรเดือนหนึ่งประมาณเกือบล้าน
ถอยออดี้เลยถอยรถสปอร์ตเที่ยวแล้วก็นอนคอนโดหรูๆ
อันนั้นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตพังเลย

ได้ขับรถอยู่ในฝันแล้วก็ตอม่อสะพานเนี่ยหล่นลงมาทับรถ
แล้วตายแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเดินมา
หนูหนูยังไม่ถึงเวลานะจะกลับขึ้นไปไหม
เราก็ตอบอย่างภาคภูมิใจเลยไม่กลับครับ
เฮ้ยเราฝันไงหลับตาเราก็ตื่น
เอาลองดูปุ๊บ ไม่ตื่นแล้ว